คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ

ภาวะไม่กล้าใช้รถต่อ
ผีสิงรถวิญญาณตามถึงบ้าน

ใช่แล้วก็ฟังเรื่องราวนี้คุณผู้ชมก็มีความหลอนอยู่จริงนะคะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เธอเอารถไปซ่อมที่อู่ก็ซ่อมสีนะสามเดือน
ปรากฏว่าเจ้าของอู่เนี่ยเอารถไปใช้แล้วมันเกิดอุบัติเหตุ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยมาพุ่งชนตรงนี้ค่ะกลางคันเลย
แล้วปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์เสียชีวิต
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องราวลี้ลับเกิดขึ้นหลังจากนั้น
ผู้หญิงเจ้าของรถคนนี้บอกว่าโอ้โหเหมือนกับมีวิญญาณ
ซึ่งน่าจะเป็นคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วเสียชีวิตไปแล้วตามมาถึงบ้าน
ที่สำคัญที่อู่รถช่างเชิงไม่กล้านอนอู่เลย
เพราะเขาบอกว่ามันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นเหมือนกัน
สภาพรถนี้เนี่ยนะคะรถคันนี้ของนางสาวพานุชนาธิทิพย์กระโทกอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
คุณผู้ชมเห็นร่องรอยการถูกชนแล้วแหละที่บริเวณประตูหลังขวามันยุบไปแบบนั้น
ซึ่งตัวคุณพานุชนาธิ์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยนะ
เธอเอารถคันนี้ตั้งใจจะไปทำสีรอบคันกับอู่แถวแพร่กษาที่สมุทรปราการ
แล้วพอมาคืนวันที่สิบแปดมกราคมเนี่ยนะปีนี้เนี่ยนะเจ้าของอู่โทรมาบอกว่ารถเกิดอุบัติเหตุ
ตรงจุดกลับรถใกล้กับตลาดแพร่กษาเธอก็ออกไปดูโอ้โห เห็นเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยชน
แล้วมอเตอร์ไซค์ก็พังยับเลยเหมือนกันคนขี่เนี่ยนะคะอายุยี่สิบห้าปีเสียชีวิต
แล้วพอมันเป็นแบบนี้แล้วตอนแรกเธอก็เหมือนกับมีเรื่องกับอู่แรกที่จะซ่อมเหมือนกันนะ
เพราะว่าเหมือนกับอู่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะซ่อมให้แต่จะซ่อมจุดที่มอเตอร์ไซค์ชนแบบนี้
บอกว่าไม่ได้สิตอนที่เอารถคันนี้ไปเนี่ยเธอตั้งใจจะให้ทำสีรอบคัน
แล้วจะมาซ่อมแค่จุดเดียวได้ยังไงเธอยังคุยกับทางเจ้าของอู่เลยเดี๋ยวเธอจะเอาไปอู่อื่น
แต่เจ้าของอู่ต้องจ่ายตังค่าซ่อมทั้งหมดให้นะ ทีนี้เธอก็เอารถไปซ่อมอู่แห่งใหม่ ครับ
อันนี้เป็นอู่ที่สองแล้วนะ แล้วให้อู่แรกเนี่ยเจ้าของอู่แรกเนี่ยจ่ายตังค่าซ่อมทั้งหมด
เพราะว่าตั้งใจแล้วตอนแรกจะขายรถคันนี้ให้กับทางเจ้าของอู่ อู่แรกเนี่ยไปเลย
เนื่องจากพอมันเกิดเหตุแบบนี้แล้วเนี่ยเธอบอกว่าเธอไม่เคยไปประสบอุบัติเหตุหนักขนาดนี้
แล้วถึงขั้นมีคนเสียชีวิตเธอก็ไม่กล้าไม่กล้าที่จะเอารถคันนี้มาใช้ต่อ
ทีนี้ เรื่องของการซ่อมเรื่องของการเจรจาการจ่ายจ่ายค่าซ่อมเนี่ยอันนี้เธอก็ต้องคุยกับทางเจ้าของอู่ถูกไหม
แต่ว่าเรื่องแปลกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเธอบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนกับวิญญาณของคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
วิญญาณคนตายเนี่ยนะมาหาเธอเล่าให้ฟังบอกว่าสุนัขที่บ้านปกติมันก็ไม่ได้เห่าหอน
ปรากฏว่าสุนัขเนี่ยมันเห่าหอนเสียงดังผิดปกติอะเหมือนกับมีอะไรอยู่หน้าบ้าน
แล้วเธอเนี่ยนะต้องพูดออกมาเลยตอนนั้นน่ะว่าอย่าตามมาเลยรถเนี้ยมันรถของพี่ก็จริง
แต่พี่ก็ไม่ได้มีเจตนา ขออโหสิกรรมให้กันเถอะคุณผู้ชมเชื่อไหม
หลังจากนั้นเนี่ยหมาที่มันแบบหอนอยู่เนี่ยนะหยุดเลยค่ะหยุดเห่าหยุดหอน
เธอก็หลอนว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็กลัวเหมือนกัน
แต่ทีนี้มันมีเรื่องหลอนอีกเพราะว่ามีคนเห็นมีคนเห็นผู้ตายเนี่ยนะ
ยืนอยู่กับมอเตอร์ไซค์ในที่เกิดเหตุ ซึ่งมอเตอร์ไซคันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ยืนอยู่ในอู่อะ มีคนเห็นแบบนี้ เธอก็โทรศัพท์คุยกับเพื่อนของผู้ตาย
เขาก็เล่าให้ฟังนะมันก็มีเรื่องแปลกอีกเพราะว่าศพของผู้ตายเนี่ย
เผาเผาแล้วปรากฏว่ามันไม่ไหม้ไปในครั้งแรกจนสับปะเหลอต้องมาเผาอีกเป็นรอบที่สองค่ะ
ทีนี้เธอก็เลยคิดว่าเอ๊ะวิญญาณของผู้ตายเนี่ยไม่ไปไหนหรือเปล่ายังอยู่หรือเปล่า

ผู้ชายใช่ไหมครับ แล้วเรารู้ได้ไงว่าเป็นคนตาย ใช่ค่ะเป็นผู้ชาย รู้ค่ะพี่เพราะว่าหนูก็พูดกับยกมือเลยพี่เพราะหนูกลัวเพราะหนูอยู่คนเดียวเออสามีหนูเดินเรือน้ำมันเนาะหนูอยู่คนเดียวหนูก็พูดกับเขาว่า พี่ไม่ได้มีเจตนานะที่จะทำให้น้องตาย
เนี่ยเธอคุยกับผีเหรอคุณหรือนึกในใจมั้ง
เธอคือเธอพูดไปเลยอะ เออบอกไปเลยอะว่าว่าตัวเธอไม่ใช่เป็นคนชนเออไม่ เหรอ

คือไม่ได้ทำให้เขาตายว่างั้นเถอะเออ

นี่ค่ะมันเป็นเรื่องขนลุกที่เธอเจอไม่ใช่แค่นั้นนะคะ

เจ้าของอู่ที่ต้องบอกก่อนว่าอู่นี้
เป็นอู่ที่สองนะไม่ใช่อู่แรกนะ

เขาบอกว่ารถคันนี้จอดอยู่ในอู่ใช่ไหม
จู่ไฟ ไฟท้ายรถไฟเบรกมันติดเอง
แล้วก็ถามว่าเอ๊ะมีใครเหยียบเบรกอยู่ในรถหรือเปล่า
ไม่มีแถมแบตเตอรี่ของรถคันนี้มันเสื่อมด้วย
เพราะว่าตอนแรกคนก็กังวลว่ามันเป็นเพราะว่ากระแสไฟหรือเปล่า

นี่เจ้าของอู่ที่สองนี่เขาบอกว่าไม่อะแบตคันนี้มันเสื่อม
ไม่มีคนอยู่ในรถอีกแล้วไฟมันติดเอง
เชื่อไหมตอนนี้ลูกน้องของเขาเนี่ยช่างต่างเนี่ยนะ
จากเดิมที่เคยนอนค้างที่อู่เนี่ยนะเขาไม่กล้านอนที่อู่แล้ว

เออแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอย่างไฟท้ายติดเนี่ยนะ
เกิดขึ้นกลางวันแสกเลยค่ะ อืม
รถจอดอยู่เฉยแบตก็ไม่มีแบตคันนี้เสื่อม
ไฟท้ายติด แล้วเราก็มาเดินดูช่างก็เห็นหมดทุกคน
เราก็เดินมาดูหน้ารถว่าไฟหลีมันติดไหม

ไฟก็ดับเองเฉยเลย

ไม่บ่อยครับไม่มีเจอเคสนี้เคสเคสเดียวเลยครับ
ที่รถหลายคันก็ชนตายหลายคันนะครับ

เห็นไหมล่ะคุณทัศนัยคือที่อู่นี้นะอู่ที่สองเนี่ย
เขาเคยซ่อมรถที่มันเกิดอุบัติเหตุ
จนมีคนตายมาแล้ว แต่ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ ครับ
มาคันนี้นี่แหละเพิ่งเจอเป็นครั้งแรก
แล้วก็เลยทำให้ช่างที่อู่กลัวไม่กล้าที่จะนอนที่อู่นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเอาจริงมันก็ผูกโยงเกี่ยวกับความเชื่อแหละ
แล้วพอคนในอู่เองเนี่ยดูสิเห็นไหมฝุ่นมันจับคุณทัศนัย

ฝุ่นจับให้ดูฝุ่นจับเฉย

ยังไงแล้วก็เป็นเรื่องสองเรื่องคือเรื่องของเจ้าของอู่เดิมเอารถของลูกค้าไปใช้
อันนี้เป็นเรื่องต้องรับผิดชอบแล้วแหละ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของวิญญาณของคนตายนะครับ